เคสของพี่อุ๋ยเนี่ยที่เป็นแก๊งไปแทงเด็กสิบสี่ตายใช่ไหมคะ

จะเอามาเอาคืนแก๊งของเอหมาบ้า
แต่เพราะเอิ้นดันไปมีเรื่องกับเด็กสิบสี่ก่อนเลยไปแทงกันตายตรงนั้น
ส่วนฝั่งเอหมาบ้า ถ้ายังจำกันได้คุณผู้ชมจำคลิปภาพที่มันมีแก๊งวัยรุ่นเยาวชนอะ
ที่ดักตีกันโอ้โหทั้งตีทั้งแทงกันอยู่หน้ารถไหมคะเนี่ย
อันนี้ นี่คือแก๊งเอหมาบ้า
แล้วมีคนนึงที่แบบ ถูกทำร้ายอยู่สาหัสเลยเพราะน่ะมีดทั้งนั้นเลย

แก๊งนี้คือแก๊งเอหมาบ้าที่จริงจะต้องตีกับแก๊งที่ไปแทงเด็กสิบสี่ตายของพี่อุ๋ยเมื่อกี้นี้
เยาวชนสามคนที่ถูกจับได้ที่ว่ายี่สิบแล้วมีสามคนแทงน้องน้องสิบสี่
ใช่นั่นคือคู่กรณีของแก๊งเอหมาบ้า
ไอ้พวกนี้บอก คือมาเจอน้องคนนี้ก่อน

ถูกก็เลยไม่ได้มาเจอกับแก๊งเอหมาบ้า
แก๊งเอหมาบ้าวันนั้นที่ไม่ได้เจอแก๊งนี้ก็เลยมาทำร้ายคนนี้แล้วหลุดรอดไปได้ใช่ไหมคะ
ตำรวจยังตามจับตัวอยู่ณวันที่เกิดเหตุตอนนั้น
หลังจากทำร้ายน้องคนนี้หน้ารถไปแล้วหนึ่งวัน
แก๊งนี้ไปปล้นทรัพย์นักศึกษาใต้สะพานพระรามเจ็ดอีกค่ะ

เอหมาบ้าเนี่ย อายุสิบแปด ส่วนแก๊งเพื่อนร่วมแก๊งอีกสองคนเนี่ย สิบสี่กับสิบหกค่ะ
อันนี้มันทำอะไรกันเนี่ย ที่ไปไปด่า

มีปืนมีมีด
แล้วไปปล้นเขาเขาเดินออกมาจากรั้วมหาวิทยาลัยปุ๊บปล้นเขาเลย

คือมีผู้เสียหายเขาเดินอยู่

ดูตอนมันเดินมาแล้วเดินเข้าหากล้องเนี่ยนะ
จะเห็นในมือ อ่านี่นี่ อ่านี่ มีเสื้อเห็นไหมมีกระเป๋า รองเท้ามันเขาก็เอาอะ ใช่ แล้วหน้าตาก็คือเปิดเผยนะ ไม่ได้เกรงกลัวอะไรเลยค่ะ นี่ มันเอากันดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอ แถว
องคนใต้สะพานพระรามเจ็ด คือมัน

ได้นะ มันก็โอ้โห ก็ได้ค่ะ ก็กรุงเทพอะค่ะ ตายแล้ว
ถือมีดกับปืนข่มขู่นักศึกษาสามคนเอาเสื้อช็อปรองเท้าและทรัพย์สิน
คนที่เดินมาขึ้นรถเพื่อนที่จอดมอเตอร์ไซค์สตาร์ทติดรออยู่แล้วนะตรงฟุตปาด

ก็เพื่อนที่สตาร์ทมอเตอร์ไซค์รอไงคะ

นี่รถผ่านไปผ่านมาคือมัน

ไม่ใช่แบบโอ้โหไกลธุรกันดาล
มันเอากลางกลางเมืองอย่างนี้เลยอะ
ก็ตอนที่คลิปแรกที่ว่าไปตีนักศึกษา

ใช่ค่ะก็ดูอาวุธครบมือขนาดนี้จะให้ทำยังไงได้อะ อันนี้คือไอ้พวกอะไรนะ

ตำรวจไปตามจับที่คอนโดย่านพระนคร

เอหมาบ้าอายุสิบแปดปีดูตัวพี่อุ๋ย

นั่นแหละ แล้วดูห้องที่มันไปซ่องสุมกันอยู่อะเนอะ ค่ะแล้วตำรวจไล่เช็ค
ไปเอ้า นี่มันเด็กสามคนที่ลงไปทำร้ายคนอื่นกลางถนนนี่นะ
ไอ้ภาพกล้องวงจรปิดที่เราเห็นตรงนั้นเนี่ยคือกลางถนนกรุงเทพ
นนทบุรีใกล้เสาตอม่อรถไฟฟ้าที่ห้าหนึ่งสี่ฝั่งเตาปูนมุ่งหน้าแยกวงสว่าง
วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พี่อุ๋ยดูไทม์ไลน์นะคะ ยี่สิบแปด มันเอามีดไปดักตีเขา
อ่ายี่สิบเก้ามันไปปล้นเขาใต้สะพานพระรามเจ็ด
ค่ะ แต่ไม่เจอกันเพราะไอ้แก๊งนั้นไปเจอไปเจอกลุ่มอื่นก่อน

มันก็วนตีกันอยู่อย่างนี้เหรอในเมืองนนท์เนี่ยเหรอ?
ใช่ค่ะซึ่งสามคนนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่า

มีเพิ่มอีก มีเพิ่มมีเพิ่มแก๊งนี้มีหลายคน
เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีไปพูดคุยกับผู้เสียหายที่ถูกปล้นทรัพย์
เขาบอกว่าเขากับเพื่อนสามคนเดินออกจากรั้วมหาวิทยาลัยจะไปเอารถที่จอดอยู่ใต้สะพานพระรามเจ็ด

อยู่ก็มีผู้ชายแปลกหน้าขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสามกันมาแล้วก็บอก
เอาเสื้อช็อปเข็มขัดและรองเท้านะไม่อย่างนั้นตาย
แล้วก็โชว์ปืนลักษณะคล้ายปืนลูกโม่จี้มาที่เขากับเพื่อน
ส่วนผู้ก่อเหตุอีกสองคนก็มีมีดยาวในมืออีกคนนึงมีก้อนอิด
เป็นพี่อุ๋ยพี่อุ๋ยถอดไหมอะ
ดูแล้วอุดอาดมากครับเป็นกลางวันแสกแล้วก็รถวิ่งเยอะครับ

เหมือนเขาไม่เกรงกลัวเลยใช่ไหม อ๋อโอเคแต่จริงกับตอนนี้เขาจับตัวเขาได้แล้วอะเราเองจะเอาเรื่องถึงขั้นไหน ใช่ครับ ก็
เอาให้สุดเลยครับเพราะว่าเรื่องแบบนี้มันยอมกันไม่ได้
แต่เหตุการณ์ในวันนั้นน้องก็ถูกแล้วนะ ก็อย่าไปอย่าไป ฝืน ดูแล้วอุดอัดมากครับกลางวันแสกๆ
อย่าไปสู้ค่ะเพราะว่าโอ้โหทั้งมีดทั้งอิดทั้งปืนคือมันไม่คุ้มอะมันไม่คุ้มแรก
เราเอาชีวิตเราไว้ก่อนเอาความปลอดภัยเราไว้ก่อนใช่
เท้าเปล่าก็กลับบ้านได้ขอให้มีชีวิตกลับบ้านเนาะ อ่า
เราก็ตามไปที่คอนโดมิเนียมที่เป็นที่ที่ตำรวจไปตามจับแก๊งนี้ได้
น่าจะเป็นคอนโดของเอหมาบ้านนี่แหละค่ะ

คุณจ๋าได้คุยกับรอปภของคอนโดนะเขาบอกว่า
ผมรู้จักนะเอมอาบ้าคือเขาก็เป็นลูกบ้านผมก็เห็นอยู่

จากที่ผมได้สัมผัสมาเวลาเจอหน้าเขาก็ทักทายดีนะครับ
พูดจาดีไม่เคยแสดงพฤติกรรมที่ก้าวร้าว
ส่วนในพื้นที่เนี่ยผมก็ไม่เคยทราบข่าวว่าเขาไปก่อเหตุจี้ป้นใคร
เพิ่งมาทราบเรื่องเมื่อวานนี้ผมตกใจมากเลย
แม่บ้านคอนโดก็บอกว่าไม่เคยรู้เลยว่าเด็กที่มาพักเนี่ยมีฉายาว่าเอหมาบ้า
ก็มารู้ตอนที่ตำรวจบุกจับนี่แหละ
ซึ่งตอนที่เอหมาบ้านลงมาจากคอนโดเนี่ยอุ้ย
สายตาเขาน่ากลัวมากเลยนะ พี่พอทราบฉายาเขาไหมที่เขา ไม่ไม่ไม่โอ้ ชื่อแก๊งสุดยอดมาก เพิ่งจะรู้ว่าเนี่ย เดี๋ยวก็คงไปบ้าต่อใน

เวลามีตึกที่พักห้องเช่าที่เห็นแบบโอ้ยห้องนี้ทำไมมันดูวัยรุ่นแบบดูแปลก

ให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบให้บ้างอะ อืม
ด้านคดีค่ะตำรวจสนประชาชื่นก็บอกว่า
ส่งตัวผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยฝากขังที่สารอาญาแล้วก็สารเยาวชนเมื่อเช้าแล้ว

บางคนก่อเหตุหนึ่งคดีบางคนก่อเหตุสามคดีค่ะ
เอหมาบ้ากับอ่าในเอเนี่ยก็คือในบีที่พูดถึงนี่แหละ
ในเอเนี่ยคืออายุสิบสี่นะครับสองคนนี้ร่วมกันทำ
ร้ายร่างกายนะคะข้อหาที่โดนพกพาอาวุธปล้นทรัพย์โดยมี
อาวุธและยานพาหนะแล้วก็ร่วมกันชิงทรัพย์ บีปล้นทรัพย์
มีอาวุธและใช้ภาษณะสองคนนี้ก็คือเคสที่ใต้สะพาน
ระรามเจ็ดครับส่วนซีเนี่ยร่วมกันทำร้ายร่างกายกับพกพา
อาวุธอันนี้คือเคสที่ไปฟันคู่อริ ตรงกลางถนน
ก็โดนจับครบหมดแล้วสี่คนนะคะ

ระหว่างจับกลุ่มระวังตามตัวอยู่แต่รู้ตัวแล้วว่าเป็นใคร
เบื้องต้นอย่างที่บอกไปค่ะว่า
ก็คือเคสที่พี่อุ๋ยเล่าไปก่อนหน้านี้
ที่ว่าจะต้องไปเจอกันเพราะว่าอันนั้นคือคู่อริโดยตรงเลย

แต่ดันไปมีเรื่องกับเด็กอายุสิบสี่แล้วก็ไปแทงกันตรงนั้นตายซะก่อน

ก็เดี๋ยวก็เจอกันฮะถ้าไปศาลเยาวชนก็ไปเจอนี่นั่นแหละ อืมนะคะ